ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็น่าตกใจนะคะไม่น่าเชื่อนะคะ
โรงแรมหรูบนเกาะสมุยที่เขาลงทุนไปสี่ร้อยกว่าล้านเพื่อสร้างโรงแรมเนี่ยค่ะ อ่า
อยู่ดีดีโดนขโมยของแล้วขโมยแบบโอ้โหทุกอย่างอะ ครับ
เตียงนอนชักโครกฝักบัวผ้าม่านราวเหล็กประตูปั๊มน้ำลิฟต์คือมันเอาหมดเลย

มูลค่าความเสียหายเจ็ดสิบกว่าล้านบาท

คุณยมนาภูลสวัสดิ์เจ้าของโรงแรมบลูลากูนเดอะทีควิง
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพบผุดอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี

ดูสิคะคนร้ายขโมยของแบบเกลี้ยงเลย
โรงแรมนี้เลยกลายเป็นโรงแรมร้าง
ที่คนร้ายจะเข้าไปก่อเหตุลักษัพเนี่ยนะคะคือโรงแรมนี้ก็จะเป็นทำเป็นห้องพักสามร้อยสี่สิบแปดห้องตกแต่งพร้อมแบบพร้อมเปิดให้บริการอะแต่มันกลายเป็นแบบร้างไปเลย
เอาทรัพย์สินไปหมดเลยสายไฟหลอดไฟปลั๊กไฟโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนชักโครก
เครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวผ้าม่าน

โครงหลังคากระจกประตูไม้หน้าต่างเครื่องปรับอากาศปั๊มน้ำลิฟต์
อุ๋ยดูสิคุณผู้ชมดูสิคะ
พอเดินสำรวจดูด้านในอาคารนะคะ
ห้องพักทุกห้องถูกทำลายหมดเลยเพื่อเอาทรัพย์สินไป
สายไฟกองอยู่กับพื้น

กระจกแตกเกลือนเลย
มีเครื่องมือช่างมีอาหารอะไรอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ

หัวตัดแก๊สถังลมถังแก๊สสงสัยเป็นของคนร้าย

แกะรอยหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจุดที่อยู่ใกล้

และทำกันมาสามเดือน

เจ้าของโรงแรมบอกว่าลงทุนสี่ร้อยกว่าล้าน
ตกแต่งเสร็จสมบูรณ์พร้อมเปิดให้บริการ
แต่มันติดปัญหาก็คือโควิดสิบเก้าระบาด
เลื่อนกำหนดการเปิดโรงแรม
ก็เลยสงสัยว่าเนี่ยช่วงสองสามเดือนนี้
คนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุขโมยของไปนะคะ
คือช่วงแรกที่มีการก่อสร้างตกแต่งห้องพัก

สร้างเสร็จล็อกห้องพักทุกห้อง
ครับ อื ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนกับโอ้โหนี่มันครั้งใหญ่ที่สุดในเกาะสมุยเลยหรือเปล่าเนี่ย
ที่คนร้ายก่อเหตุขโมยของแบบอุกอาจแบบนี้
กว่าล้านนะคะมูลค่าความเสียหาย

สงสัยเขาเป็นแก๊งเป็นพักเป็นพวกกันคนร้ายอะนะ
แล้วรู้ว่าไม่มีใครเฝ้า
รู้ว่าไม่มีใครเฝ้าโรงแรมนี้
เลยเนี่ยค่อยมาขโมยขโมยทุกอย่างเลยนะคะ
ก็เลยต้องฝากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ

ก็เศร้าใจว่าไม่ถึงไม่น่าจะถึงขนาดนี้
ป้าเคยไปเจอดึงสายไฟหรืออะไรป้าก็ทำใจได้
ว่าคนมันอดหยากบางทีเอาทองแดงอะไรไปขาย
ไม่ไม่มีปัญหา ไม่ไม่

แต่ป้าก็คุยเจ้าหน้าที่ว่าของป้าเสียก็เสียไปแล้ว
แต่ป้าอยากให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดหรือว่าดูแลหน่อย
เพราะว่าเราเมืองท่องเที่ยวอาชีพสำรองก็ไม่มี
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวหรือผู้มาลงทุนเขาเห็นเหตุการณ์อย่างนี้
เขาคงไม่กล้า มัน ทำกันอย่างนี้ใครไม่มีกล้าลงทุน
ตำรวจสพบผุดและกอรมนภาคสี่พื้นที่เกาะสมุย
จับกลุ่มผู้ที่เข้ามาก่อเหตุลักษัพในโรงแรมนี้
เบื้องต้นนะคะครับหกคนในช่องลิฟท์ที่ขโมยลิฟต์ไป
นี่คือมีเวลาถึงขั้นแบบขนลิฟต์ไปได้
เวลาคือสองสามเดือนนะพี่อุ๋ยเบื้องต้นเนี่ยได้หกคน
ของกลางคือชุดแก๊สตัดโลหะสว่านไร้สายแฉลงค้อนกระเป๋าเครื่องมือช่าง
แล้วขยายผลไปค้นบ้านนายอภิพัฒน์อายุสามสิบห้าปี
ซอยสารเจ้าหมู่หนึ่งตำบลบ่อผุดเจอของกลางหลายอย่างนะคะ
ก็เลยมีการตรวจค้นยึดทรัพย์สินนำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำที่สพบผุด
เพื่อดำเนินคดีและขยายผลเพิ่มเติมค่ะว่า
กี่คนกันแน่ที่ไปร่วมกันก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คือหกคนผมว่าไม่น่าจะยกลิฟต์ไหวอะ
ใช่ไงพี่อุ๋ยแล้วมันต้องโจ่งแจ้งมากนะแล้วคนแถวนั้นคงไม่รู้ว่าแบบ

เดือนพวกก็หมดเลย